แบงค์ที่ไปจี้ชิงทรัพย์เขาก็ไม่ได้

แบงค์ที่จะเอาเงินไปขอสาวลาวแต่งงาน

ยายไลแล้วจับมัดแขนใช่ไหม หลังเนี่ยฮะ

แล้วตอนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

โอ้โห
ยายไลใช้อะไรเมื่อกี้ใช้มือใช่ไหม

ไหม ใช้มือใช่ไหมหรืออะไร ฟาดเข้าไป

แต่เราไม่สนับสนุนความรุนแรงนะ

ทางตำรวจก็ให้ยายไลมาอยู่ใกล้กับ

ตอนทำแผนอาจจะไม่คาดคิดไงว่ายายไลจะฟาดเข้ามา

พานายประกอบกุลหรือว่าแบงค์อายุสี่สิบเจ็ดปี
ผู้ต้องหาที่จี้ชิงทรัพย์ร้านของชำของนางวิไล
กุลศรีชัยอายุเจ็ดสิบแปดนะครับ
ท่านอยู่บ้านท่าลี่ตะบนผากองตะบนในเวียงอำเภอเมืองน่านนะครับ
ตอนไปให้กำลังใจขออภัย
ตอนที่นะครับชาวบ้านมาให้กำลังใจยายไล

ทำแผนไปด้วยแบงค์เนี่ยนะ
ก็ปรากฏว่าโดนยายไลนี่แหละครับ
เอารองเท้าตีหัวตีหัวตีหัวแบบนี้
คือก่อนหน้านี้เนี่ยแบงค์เนี่ยมาก่อเหตุจี้ชิงทรัพย์ย้อนให้ฟังนิดเดียว
ยายไลก็ไปขายของอยู่ที่ร้านใช่ไหม
จับแกมัดมือมัดเท้าได้เงินไปสักพันหนึ่งมาแล้วขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
ต่อมาตำรวจตามจับได้นะครับ

แบงค์สารภาพบอกว่าผมขับรถตู้นำเที่ยว
แล้วผมขัดสนเรื่องเงินและที่สำคัญ
ผมจะไปหาแฟนที่สปปลาวและอยากจะไปขอเขาแต่งงานด้วย
นะครับก็เลยตัดสินใจเข้าไปชิงทรัพย์ยายไล
อารมณ์ชั่ววูบนะคุณตำรวจที่ผมทำน่ะ
ระหว่างทำแผนคุณผู้ชมครับญาติชาวบ้านมามุงดูลุมด่ากันซะ
ตำรวจกลัวจะเกิดความวุ่นวายก็พอละเลิกเลิกเลิกพอ
พอได้เขาลางของการก่อเหตุแล้วในบุญ
ในบุญให้น้องชายของยายไลบอกโอ้ยแบงค์นี่เหรอ
แบงค์เนี่ยนะโอ้โหรู้จักกันนะรู้จักกับครอบครัว
รักเหมือนน้องเหมือนลูกเหมือนหลาน
ทำกับยายไลแบบนี้จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ